สวัสดีคุณผู้ชมเล่าสู่กันฟังทุกท่านนะครับวันนี้ต้องพูดคำว่าสวัสดีปีใหม่
ต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะเป็นวันเริ่มต้นของปีวันที่หนึ่ง
มกราคมนั่นเองนะครับโอ้โหบรรยากาศในช่วงนี้เป็นบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง
และบรรยากาศแห่งความสุขจริงๆนะครับรายการของเราโอ้โหก็นำเสนอเรื่องราวมากมาย
คุณผู้ชมได้ทราบกันข้ามปีแล้วตั้งแต่ปีหกสี่จนมาถึงปีหกห้านี้นะครับ
และแน่นอนวันนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะติดตามรายการของเราต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อน
ว่าวันนี้นี่คนคนนี้อาจารย์ช้างอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลามาอยู่ในรายการด้วย
อาจารย์จะมาบอกว่าปีนี้จะเป็นปีเสือดุเสือไฟเสือเขี้ยวยาวหรือเปล่า
ต้องรอติดตามชมกันนะครับว่าอาจารย์จะมาบอกว่ายังไงนะครับ
รวมถึงดวงของแต่ละราศีด้วยผมเชื่อว่าวันนี้คือวันเริ่มต้นของปี
หลายคนก็อยากจะรู้ดวงชะตาราศีตลอดปีหกห้าห้ามพลาดอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ส่วนเริ่มต้นของรายการวันนี้เราพูดถึงกรณีของบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุด
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนเราสรุปมาให้คุณผู้ชม

ที่ตอนนี้กลายเป็นพอวไปแล้วนะฮะ

นั่นหมายถึงกรณีของพระมหาภัยวัน
แต่ตอนนี้ต้องเรียกว่าอดีตพระมหาภัยวันแล้วนะครับ
จุดเริ่มต้นความดังของพศแห่งยุค
เริ่มต้นด้วยพระมหาภัยวันนะครับ

แล้วก็มีการท้ามีการแซวกับพระมหาสมปอง
ว่าท่านจะลงจากบันลังดีหรือจะให้ยึดอำนาจ
แล้วก็บอกว่าหมดยุคของพศสมปองแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่นานนะครับก็มีการประกาศ
ไลฟ์แบบ battle หรือว่าดูโอ

คืนวันศุกร์ที่สามกันยายน
และถือว่าเป็นจุดกำเนิดของคำว่าพศนั่นเองนะครับ

เป็นคืนที่มีคนเข้าไปชมกันเยอะ

แล้วก็ท้ายที่สุดดราม่าเนี่ยบังเกิดนะครับ
เมื่อการไลฟ์ที่สนุกสนานของพศทั้งสองรูป

เรื่องความสำรวมของพระสงฆ์นั่นเองนะครับ
แม้จะเจอคำวิพากษ์วิจารณ์จากหลายทาง
พศทั้งสองก็ยังยืนยันแสดงธรรมในรูปแบบดังกล่าว

พระมหาภัยวันวรวันโน
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ
โดยโพสต์ระบุข้อความบอกว่าคนเป็นพระ
ไม่มีใครอยากศึกอาตมารักผ้าเหลือง
แต่ถ้ามีอะไรที่ไม่เป็นธรรมอาตมาก็จะไม่ทน
อาตมาทำอะไรไม่ได้นอกจากสละตำแหน่งพระพิสุ
เพื่อประท้วงความไม่เป็นธรรมนั่นเองนะครับ
สุดท้ายแล้วนะครับวันที่สามธันวาคมนะครับ
พระมหาภัยวันตัดสินใจในการลาศิกขา
ด้วยเหตุผลที่ไม่ทนกับความอายุติธรรมในวงการสงฆ์
และต้องการดูแลแม่ที่กำลังป่วยนะครับ

พระมหาภัยวันก็กลายเป็นอดีต
จากพศก็เปลี่ยนเป็นพว.
นั่นก็คือกลายเป็นทิศภัยวันนะครับ
จากนั้นเป็นพวผู้โด่งดังในโลกโซเชียล
จนคนกดไลค์กดแชร์กดเม้นต์กันเป็นล้าน
และเป็นความดังของคารวาสไพรวัน
ที่มาพร้อมกับความดราม่านั่นเองนะครับ
หลังจากที่พระมหาภัยวันท่านลาศิกขาแล้ว
กลายเป็นแค่พวคือทิศไพรวันนะครับ
หลังจากนั้นมีคนต้อนรับ

หมอปลาต้อนรับอดีตพระมหาภัยวัน
ให้ร่วมแก๊งร่วมกวน
ในการจะไปทำความดีให้กับสังคมนะครับ
และเราก็ต้องพูดถึงบุคคลคนนี้แหละฮะ
นั่นก็คือหมอปลาซึ่งถือว่าเป็นบุคคล
ที่มีคนพูดถึงมากในรอบปีหกสี่นะฮะ

เป็นเหตุการณ์ที่หมอปลาหรือว่ามือปราบสัมภเวษี
วัดท่าผู้ราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรี
จนเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตแล้วครับ
โดยหมอปลาออกแอคชั่นนะครับในการบุกเข้าไปสารที่บำบัดแห่งนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าสารที่บำบัดแห่งนี้เนี่ย
น่าจะมีเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยหรือเปล่า
ให้มีการตรวจสอบขบวนการจัดหานำพาเรียกรับเงิน
และกักขังทำร้ายร่างกายผู้เข้ารับการบำบัด

แล้วก็มีการแฉว่ามีตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์
จนกลายเป็นข่าวที่สะเทือนวงการศรีกากีนะครับ

สำนักพุทธและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็เข้าตรวจสอบศูนย์บำบัดยาเสพติด
วัดท่าผู้ราชบำรุงแห่งนี้นะครับ
จนกระทั่งถูกสั่งปิดในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ

รายการเล่าสู่กันฟังของเรานะฮะก็มีโอกาสในการพูดคุยกับหมอปลา
ทำให้เราได้รู้ว่าที่ผ่านมาหมอปลา
ไม่ได้เป็นแค่มือปราบสัมภเวษีหรือว่ามือปราบผีเท่านั้น
แต่ว่าหมอปลายังทำงานเพื่อสังคม
มีการลงพื้นที่รวมถึงให้ความช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนต่างนะครับ
แล้วก็หมอปลาก็พูดออกจากปากหมอปลาเอง
บอกว่าสิ่งเหล่านี้ทำมานานแล้วนะครับ
อีกหนึ่งบุคคลที่เป็นบุคคลดังแห่งปีหก
เพราะว่าสร้างความสุขเหลือเกินให้กับคนไทยนะครับ
นั่นก็คือน้องเทนนิสนั่นเองครับ

คว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์โอลิมปิกโตเกียวเกมส์ สองพันยี่สิบ
ดวนกับสาวน้อยวัยสิบเจ็ดปีชาวสเปน

ต่อสิบนะครับเป็นการคว้าเหรียญทองที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทย
ท่ามกลางสถานการณ์ในบ้านเราที่เผชิญกับโควิด สิบเก้า
จนทำให้คนไทยเนี่ยโอ้โหจิตใจห่อเหี่ยวไปนะครับ
แต่น้องเทนนิสก็มาสร้างความสุขให้กับคนไทยจนได้นะครับ
หลังจากที่เธอเดินทางกลับเมืองไทยนะครับสื่อหลายสำนักก็พูดถึง
ช่วงนั้นจะเห็นว่าน้องเทนนิสออกสื่อแทบทุกสำนัก
กลางสถานการณ์โควิดที่ต้องมีการออกสื่อในรูปแบบใหม่นะครับ
รวมถึงเรื่องของการต้อนรับเป็นอย่างดีทั้งในช่วงระหว่างการกักตัว
และออกมาจากการกักตัวแล้วนะครับ ซึ่งเล่าสู่กันฟังรายการของเรา
ได้มีโอกาสในการพูดคุยกับน้องเทนนิสถึงการสร้างความสุขให้กับคนไทยนะครับ
ก็ได้มีการเปิดใจอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องเทนนิส
ที่ออกในรายการของเรานะครับและท้ายที่สุดนะครับ
ทีมงานของเราได้ทำเซอร์ไพรส์น้องเทนนิสนะครับด้วยการฉลองวันเกิด
เค้กที่จัดทำเป็นพิเศษให้กับน้องเพราะวันที่เราสัมภาษณ์ตรงกับวันเกิดของน้องเทนนิสพอดี
คือวันที่แปดสิงหาคมนั่นเองครับสำหรับเหรียญทองของน้องเทนนิสนั้นนะครับ
ถือว่าเป็นเหรียญทองแรกของกีฬาเทคอนโดในมหากรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ
แล้วก็แน่นอนนะครับหลังเกมนั้นน้องเทนนิสบอกว่า
ชัยชนะครั้งนี้ขอมอบให้กับคนไทยทุกคนจริงๆนี่ฟังแล้วก็อิ่มเอมใจเป็นความสุขจริงในช่วงนั้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็น สาม บุคคลแห่งปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยเพราะเราจะมาเปิดดวงของท่าน
ประจำราศีต่างว่าดวงของท่านในปีหกห้านั้นเป็นอย่างไร
กับหมอช้างทศพรศรีตุลาช่วงหน้าครับ เป็นราศีที่รวยที่สุดในปีนี้ โอ้โห
ถ้าไม่รวยปีนี้ก็ไม่รู้รวยปีไหนนะ
คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ
ในวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่า
วันนี้ต้องติดตามรายการตลอดทั้งรายการจริงเพราะมาถึงช่วงสำคัญแล้ว
ที่คุณผู้ชมจะได้ตื่นเต้นกับดวงชะตาราศีของท่านแล้ว
เพราะตอนนี้ผมอยู่กับหมอช้างอาจารย์ทศพรศรีตุลานะครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับ
ถึงเวลาที่คุณผู้ชมจะได้ตื่นเต้นกันแล้วตรวจสอบดวงชะตาราศีกันแล้ว
อาจารย์ในภาพรวมก่อนปีนี้ปีเสือมันดุไหมฮะ
คือเสือเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับนะครับ
จริงถ้าในทางดวงแบบจีนเนี่ย เรามีเสือตั้งห้าประเภท นะครับ ครับ อ่า
มีเสือน้ำเสือไม้เสือไฟเสือดินแล้วก็เสือทอง นะครับ ครับ
แต่ละตัวเนี่ยก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไป
คือสิบสองปีทีเนี่ยปีเสือมาทุกสิบสองปีอยู่แล้ว
ปีก็เสือตัวหนึ่งอีกสองปีก็เสืออีกตัวหนึ่ง
รอบนี้เป็นเสือธาตุน้ำเสือปีนี้ก็ ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ นะครับ อ๋อ อ๋อ
ปีขานมันจะเป็นแบบขานรับสิ่งดีเข้ามานะครับ
ดังนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลกับความเป็นเสือ นะครับ อ่าฮะ
อันที่สองก็คือว่าทุกคนที่เกิดปีเสือเนี่ย ครับ อ่าฮะ
จะมีธาตุประจำตัวอยู่คือธาตุไม้
คืออันนั้นไม่เปลี่ยน แต่แต่ละรอบแต่ละปีมันก็จะหมุนไป ครับ
ดังนั้นเนี่ยไม้กับน้ำเวลามาเจอกันมันเหมือนเราลดน้ำต้นไม้
มันก็เป็นความชุ่มฉ่ำเจริญเติบโต
อาจารย์ปีหกห้า เอาเรื่องการเมืองก่อน
อักษรย่อนายกคนใหม่คือ ฮะอาจารย์อะไรนะ
เดี๋ยวก่อน โอ้ยผมเกือบจะลุกแล้วอาจารย์เนี่ยเกือบลุกแล้ว โอ้

เรื่องแรกเลยไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะทุกสำนักต้องพูดเหมือนกัน ครับ
ไม่ได้เข้าที่มกรานะอาจจะอธิบายเรื่องไทม์ไลน์นิดนึงก่อนว่าอ่า
ดวงแต่ละแต่ละปีเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ค่อยตรงกัน ครับ
ปีนี้พระราหูเข้าเนี่ยเอาจำง่ายแล้วกันนะ

แต่บางคนบอกว่างี้ พอเมษาปุ๊บราหูมามันจะแย่หรือเปล่า

ครับ นะครับ แต่มันมีคำแปลอย่างหนึ่งคือ
การที่ความหมายของพระราหูเนี่ยมันหมายถึงต่างชาติ อือฮึ
ต่างชาติจะเข้าเมือง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหม
เพราะบางคนโอ้โหเหงามากเลย
ร้านนี้แบบโล่งเลยป้ายภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้เลย
ป้ายภาษาจีน หายบางคนอุตส่าห์ไปเรียนภาษาจีนนะ
เรื่องนี้มันก็จะโยงต่อไป ว่า ครับ
เพราะคนเจอผมเนี่ยจะมีคำถามเรื่อง โควิดตลอดอ่าฮะ

จะไปแถลงข่าวเรื่อง เรื่องเรื่องโควิดได้ไง ครับ

สถานการณ์มันต้องดีขึ้น

ไอ้พระราหูมันเป็นดาวเหมือนธาตุลม ลมและไฟมาเจอกัน อ่า ครับ
อันนี้คำพยากรนะมันจะบอกว่าจะมีไฟไหม้ใหญ่ใจกลางเมือง นะครับ

เพราะว่ามันมันจะเข้าเนี่ยเร็วเนี่ยประมาณประมาณกุมภานะครับ
เรื่องน้ำผมว่าจริงบ้านเราเนี่ยต้องเลิกทายน้ำท่วมนั่นแหละ
มันก็จะมีคำถามว่าอ้าวอาจารย์แล้วมันจะไปรุนแรงถึง ขั้น นั้นไหมนะครับจแบบ นั้นไหมอืมครับ
ในดวงเนี่ยถ้าเทียบความปกติแล้วกัน
คือท่วมมันท่วม มันมีที่ที่เขาเป็นเจ้าประจำมันท่วมมันท่วมอยู่แล้ว
ที่เขายกใต้ถุนสูงเขามีเรือเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าเทียบความแรงกันในเรื่องภัยธรรมชาติปีหกห้า แรงกว่าปีหกสี่

แต่ สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยโอ้โหเนี่ยมีนาเมษาเนี่ยท่องทำนายนี่ไว้
มันเปลี่ยนกันแบบขับอีดุงตุงนังไปหมดเลยการเมืองก็เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนใหญ่ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเตรียมให้พร้อม
เรื่องของราศีเลยไหมอาจารย์โอ้หลายคนรอดูอยู่นะฮะว่าราศีแต่ละราศีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์ช้างหมอช้างดูตามราศีเริ่มเลยฮะ
เริ่มเริ่มราศีแรกเนี่ยพอดีช่วงนี้มันจะใกล้วันเกิดเขาพอดีก็ราศีมังกร
ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่ที่ผ่านมาเนี่ย เจอศึกหนักเยอะ
เพราะเป็นราศีที่มีทั้งดาวเสาอยู่ดาวเสาไม่ได้เพิ่งอยู่หรอก
มันอยู่มาสักพักแล้ว นานแล้วที่มันไม่ยอมเคลื่อนยังไง
มันอยู่อยู่กันเนี่ยรักราศีมังกรมากข่าวดีก็คือว่าปีใหม่เนี้ย
ดาวเสาร์ก็ยังไม่ได้ไปนะคุณก็เริ่มชินแล้ว เจอมาจนชินแล้ว
นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยโชคดีที่ดาวเสาร์มันจะเป็นดาวประจำตัวของเราพอดี
การที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะเอฟเฟกต์บ้างเปลี่ยนแปลงบ้าง
แต่ที่ผ่านมามันดีแบบไม่สุด มันก็เลยดีครึ่งเสียครึ่ง
งานจะได้ก็ไม่ได้เงินเงินเงินจะได้ก็
วางบิลไปแล้วก็ไม่ เห็นจ่ายสักทีนึง อะไรอย่างเงี้ย เออ ครับ อือฮึ
แถมมันมีดาวพฤหัสมาอยู่ซึ่งมันเป็นดาวที่ไม่ถูกกันอีก
แต่พอในปีใหม่นี้ไปแล้วนะครับจริงๆก็ขอทำลายที่เราคุยกันก็คือสักเมษาแล้วกันนะครับ ครับ
มังกรเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการค้าขาย

แต่ว่าบางคนอยู่กับการพบปะเจอผู้คน ครับ

สภาพแวดล้อมสังคมใหม่
หรือการได้รับความช่วยเหลือจากภายนอก นะครับซึ่งงานขายเนี่ยจะได้ประโยชน์โดยตรง แต่ถ้าใครไม่ได้อยู่งานขายคุณก็ยังได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าเรื่องความร้องความรักอะไรก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะ
เพราะว่า ผมว่ามังกรก็ยังเชียร์ให้เป็นปีแห่งการทำงาน

ไม่ได้น่าห่วงมากแต่ว่าคือดาวเสามันเป็นโรคเรื้อรังนะครับ
คือมันไม่ได้ป่วยแบบสามวันหายอะไรอย่างนี้

ราศีที่สองต่อไปครับอาจารย์ครับต่อไปเป็นราศีกุม
ราศีกุมเนี่ย เป็นราศีที่รวยที่สุดในปีนี้
รวยที่สุดในปีนี้ฟังให้ดีนะคำนี้โอ้โห

คืออันนี้ เด่นเรื่องการเงินที่มาจากเรื่องของรายได้

ที่ให้เป็นราศีคนรวย
เพราะว่าไอ้ที่หาก็ได้

ที่ลอยมาก็มาแบบโชคลาภเข้ามาสองด้านเหรอ?
ถ้าไม่รวยปีนี้ก็ไม่รู้รวยปีไหน อ๋อเหรอ
ความสำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นจากโอกาสและความขยัน

ดวงบอกแค่ส่วนเดียวเองคือ โอกาส
คุณมีโอกาสแต่คุณไม่ขยันก็ไม่มีประโยชน์

คุณมีโอกาสแต่คุณขยันแต่คุณขยันแบบผิดทางอะ อือฮึ
คุณไม่มีฝีมือ ครับอ้าวก็ไม่ได้ประโยชน์อีก

แต่แน่นอนบางคนก็มีโอกาสดีบางคนก็เป็นโอกาสร้าย

ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการเก็บเงินเนี่ย
คือการลงทุนเป็นการออมเงิน ประเภทหนึ่ง
มันไม่ใช่เหมือนสมัยเด็กที่เราใส่กระปุกฝากบัญชี
ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเกิดราศีกุมเนี่ย

ราศีกุมมันเป็นราศีนักวิทยาศาสตร์ อ๋อ
โดยสถิตินักวิทยาศาสตร์ดังของโลกเลยเกิดราศีนี้
ความรักบางทีเรารวยเราก็ มีความรักตามมา ครับอื

โรคที่แบบกินเยอะ นะครับ
เรื่องไขมันความดัน เส้นเลือด
อะไรพวกนี้นะพวกนี้เป็นโรคที่แบบ
พอมีอันจะกินแล้วมันจะเป็นโรคพวกนี้โรคเกาะโรคอะไรนะครับ

ดังนั้นใครราศีกุมก็เป็นโอกาสของคุณ

คุณก็ตั้งใจเรียนไปเถอะมันก็ไม่ได้มีดวงดาวที่มา
ทำให้แบบชีวิตการเรียนของเราแย่ลง
หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไป อย่าลืมนะฮะ
นะฮะสำหรับราศีกุมราศีต่อไปครับ

ราศีมีนเนี่ยผมยกให้เป็นราศีที่ดวงดีแบบภาพรวม นะครับมันต่างกันนะครับ
กุมเนี่ยดีเรื่อง ดีเรื่องเงินเรื่องรวย
แต่มีนเนี่ยดีแบบงองูอะถูกทุกข้อ ครับ
มันมีคำอธิบายนะครับเพราะว่าดาวประจำราศีมีนคือดาวพฤหัส
ครับ นะครับอย่างที่ผมบอกคือปีนี้มันมีดาวย้ายเยอะนะครับนอกจากพระราหูเนี่ย
ดาวพฤหัสก็เป็นหนึ่งในกลุ่มดวงดาวที่มีการเปลี่ยนราศี
แล้วบังเอิญเขาเปลี่ยนมาเข้าราศีมีน ดาวที่ดีที่สุดเข้ามา
แถมมันเป็นดาวประจำราศีแล้วด้วยโอ้โหมันยิ่งแบบเสริมกันนะ
พอยคูณสองอะ คะแนนคูณสอง นะครับดังนั้นเนี่ยใครเกิดราศีมีนเนี่ย เปลี่ยนตัวเองใหม่ ครับ ครับ
ดาวพวกนี้มันเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ครับ
นะครับ เหมือนจากเดิมอาจจะแบบ ทำบ้างหยุดบ้าง นะครับเอ้ยตอนนี้จะเริ่มแบบขยันขึ้น
ใครที่อยู่ในวัยเรียน คุณก็จะเรียนจบนะครับก็ต้องอ่านหนังสือนะไม่ใช่บอกว่า
อยู่ก็จะเรียนจบไม่ได้ ไม่ได้แต่ว่ามันจะราบรื่นขึ้น ครับ
มีนก็มีประเด็นเรื่องความรักนะแต่เป็นประเด็นที่ดี ก็คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีครับ
แต่ฝากเรื่องเงินนิดเดียว บางคนบอกว่าดีหมดแต่ว่า ครับ ทำไมต้องมีเรื่องเงินนะอาจารย์
มาหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นราศีที่มีเรื่องเสียเงินเยอะแต่มีเงินมาให้เสีย
มันต่างกันนะ ฝากนิดเดียวเป็นราศีของคนมีอันจะกินเหมือนกัน น้ำ หนักตัว อ่าเข้าใจฮะ ครับสุขภาพเหมือน กันอ๋อน้ำหนักตัว
แต่ดูแลสุขภาพแล้วกันเพราะว่าโอกาสที่น้ำหนักตัวสูงเนี่ยมันอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอื่น
ราศีมีนดีทุกข้อแต่ก็ต้องมีข้อระวังอยู่บ้างราศีต่อไปครับอาจารย์

เฮ้ยราหูได้เป็นดวงดาวโชคลาภ อือฮึ

มาปุ๊บก็เฮ้ยเหมือนมาให้โชค อ๋อ

ถ้าเราทำงานที่เป็นเรื่องของเงา

ปีนี้จะเป็นปีที่ดีมาก

ดังนั้นออนไลน์ต่างประเทศ

แต่ราศีเมษเตือนเรื่องสุขภาพครับ

โหอยู่บ้าน ปวดนู่นปวดนี่

ดังนั้นทำประกัน

ครับ ใครมีประกันสังคมก็อย่าลืมไปต่อทุกเดือน
ใช้คำว่าโรคที่สร้างความรำคาญใจในการดำเนินชีวิตกันแล้วกันนะครับดังนั้น

แล้วก็คุณเป็นราศีที่เหมาะนะ

คือการไปขอพรที่สารหลักเมือง

หลักเมืองไทยเนี่ยลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ก็คือในช่วงเพราะราศีเมษคือ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภา

ครับ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ไปขอพรให้ปีขาลเป็นปีที่ดีของคุณที่ศาลหลักเมืองก็ได้
และโดยเฉพาะ ราศีเมษ
น้ำมันตะเกียงบริจาคหลอดไฟนะครับ และแสงสว่างที่ผมแนะนำมากที่สุดก็คือการทำบุญเรื่องของการศึกษา ครับ

มังกรราศีกุมราศีมีนราศีเมษ
แล้วก็เลยเมื่อกี้ไปถึงราศีตุลนิดนึง

ได้ดูอีกยังไงคุณบุ๊คผมจะบอกว่ามันมีราศีที่ดวงการงานดีมาก
ยังไม่ได้พูดเลย อาจารย์เกริ่นไว้ก่อนสิ
มีราศีที่การเงินแข็งแรงมาก ท่านนับ อ่า
ความแข็งแรงของการเงินนะก็ยังไม่ได้พูด ครับ อือฮึ
ราศีที่ได้สละโสด ยิ่งไม่ได้มีเรื่องเด่นเรื่องความรักนะ อ่า
ยังไม่ได้พูด วันนี้ไม่ทันแล้วมั้ง อ่าฮะ
วันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรคุณผู้ชมพรุ่งนี้เราเจอกันหน้าจอเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้เต็มอีกแปดราศี ส่วนสี่ราศีที่ดูไปแล้วนะ ครับ
พรุ่งนี้ก็ต้องกลับมาดูใหม่อีกทีหนึ่ง พรุ่งนี้พลาดไม่ได้นะ
แล้วเผื่ออีกอย่างหนึ่งจะได้โยงกับราศีที่อาจจะอยู่ใกล้ตัวกับเราด้วย
คนใกล้ตัวของเราด้วยนะนั่นแหละครับคุณผู้ชมพรุ่งนี้เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีสี่โมงครึ่งนะฮะ
กับรายการเล่าสู่กันฟังส่วนวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับ